สติมาปัญญาเกิดสติเตลิศจะเกิดปัญหาแบบนี้

สาวธอมค่ะไปดื่มยาดองสติหาดค่ะเมาแอเลยนะคะ
บุกเข้าไปในบ้านของชาวบ้านเข้าไปนั่งเฉยชาวบ้านบอกว่าไม่ว่าอะไรหรอก
แต่ไปด่าชาวบ้านเอะอะโวยวายเสียงดังมาก
ชาวบ้านบอกว่าสุดทนเพราะทนสุดแล้วนะคะ
ตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
ดูวินาทีตำรวจเกลี้ยกล่อมสาวทอมรายนี้ค่ะ
แน่ยังไม่ได้แยแสสนใจอะไรอีก
ตำรวจสายตรวจจากสพเมืองนครนายกมาถึงขนาดนี้แล้ว
พี่แกยังกระดกนั่นน่ะขวดยาดองอยู่เลยอะค่ะ
เห็นไหมคะเมาไม่ได้สติแบบนี้ค่ะ
ตำรวจต้องไปเกลี้ยกล่อมแล้วไม้หินอ่อนเนี่ย
ใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมกว่าครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายสาวธอมคนนี้ค่ะยอมออกจากบ้านของ
เมืองนครนายกเดี๋ยวรอให้ส่างก่อนรอให้ส่างเมา
แล้วเดี๋ยวคุยกันสาวธอมคนนี้นะคะทีนี้เราไปถามเจ้าของบ้าน
ชื่อว่าคุณสุมาลัยบอกว่าสาวธอมคนนี้ชื่อว่าโหน่ง
อ้าวแสดงว่ารู้จักกันสิ รู้จักชื่อด้วย เออนั่นสิ
สาวธอมคนนี้เดินเข้ามาในบ้านของป้าสุมาลัยสภาพเมาไม้นะคะ
มาที่รั้วก่อนแล้วสักพักหนึ่งมานั่งแล้วด่าทอป้าสุมาลัย
นี่คุณป้าพยายามบอกว่าให้ออกจากบ้านไปแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ
ทำไมรู้ไหมคุณป้าพยายามให้ออกจากบ้านเพราะป้าเกรงว่า
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกสาวป้ากลับมาแล้วเห็นสาวธอมคนนี้นั่งด่าแม่ตัวเองอะ
ลูกสาวอาจจะเก็บอาการไม่ได้อาจจะทนไม่ไหวค่ะเดี๋ยวจะไปทำร้ายสาวธอมคนนี้
เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยนำตัวสาวธอมคนนี้ออกจากบ้านไปค่ะ
เขามาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วเขาพฤติการเป็นยังไงป้า
เขาเมาแล้วเขาโวยวายเขาด่าป้าแล้วทีนี้ป้ากลัวว่าลูกป้ามาแล้วอะ
เดี๋ยวลูกป้าทนไม่ได้เขาก็จะเจ็บ เรารู้จักไหม เคยรู้จักมาก่อน
ใช่ค่ะอย่างที่ป้าบอกไปป้าบอกว่าเคยรู้จักกับสาวธอมคนนี้มาก่อน
เมื่อสามเดือนก่อนนู่นสาวธอมคนนี้เคยมาขอช่วยขายของที่ร้านส้มตำของคุณป้า
และตอนนั้นสาวธอมเนี่ยมีแฟนคบหาดูใจกันอยู่นะคะแต่สุดท้ายเลิกรากันไป
จากนั้นสาวธอมก็หายไปเลยสามเดือนแล้วโผล่มาอีกทีในสภาพเมาแบบนี้ค่ะ
ป้าบอกว่ารู้แค่ว่ากลับมาจากกรุงเทพแล้วมาหาป้าที่นครนายกที่บ้านป้าแบบนี้
แล้วมานั่งกระดกเนี่ยยาดองแบบนี้ค่ะ อืม
ก็ไม่รู้ทำไมต้องเลือกบ้านหลังนี้เหมือนกันนะนะครับ